คุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
เพจดังเนี่ยเขาโพสต์คลิปที่
ฮือฮาเลยแล้วก็สะเทือน
ย่านปฐุมวันเพราะอะไรคลิปนี้เนี่ยเป็นการเจรจา
ให้กลุ่มเด็กวัยรุ่นที่ถูกจับกลุ่มความผิดการจราจร
มาพบเพื่อเป็นการสร้างภาพ
กวาดล้างการจับกลุ่มเด็กแว้นบนถนนวิภาวดี

เดี๋ยวดูค่ะ สองทุ่มมาเจอที่นี่ พรุ่งนี้สองทุ่ม

ส่งโดนโดนใจ ช่วย
ขากูรั่วเลย เดี๋ยวจะให้ messenger เนี่ยไป
ครับ แล้วเรามาด้วยกันเข้าใจปะ ครับ ซ้อนกันมาคือเออ น้ำมันซ้อนมันมันซ้อนกันมา
ไปรับเพื่อนๆมานี่ มันก็รับ

ยังครับ ยังใช่ไหม ครับ คือข้อแม้เนี่ย
มีข้อแม้มากเพราะว่า เพราะว่าช่วงเนี้ย ถ้าจะให้
นะครับ ไม่ใส่กระจกค่าปรับเท่าไหร่ครับ

คือรถผมมันจอดอยู่บ้านครับ

แต่คือพ่อผมเช็ค โทรศัพท์วางวางไว้เอานี่

คือภาพมันอาจจะไม่ชัดแต่ที่ให้

มันเป็นคลิปที่มีการแอบบันทึกค่ะ

เจรจาตกลงกันของผู้ชาย

เหมือนกับว่าชายที่เป็นคนนัดเนี่ย

คือเขานัดกันให้มาพบตามสถานที่ในคลิป

เพจสนับสนุนปฏิรูปตำรวจเนี่ย
เขาเอามาโพสต์แล้วระบุข้อความเลยนะ

เวลาสองทุ่มตำรวจจะสร้างภาพ
จับเด็กแว้นที่ถนนวิภาวดีรังสิต

หน้าก้มตาทำท่าทีโศกเศร้า

ชุดสืบออกไปหาออกไปหาจับวัยรุ่น

บังคับให้เซ็นบันทึกจับกลุ่มล่วงหน้า

เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องค่าปรับจราจรไงคะ
แลกการคืนรถกับการมานั่งแถลงข่าว

นายจะได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชา

อันนี้เป็นการทำตามนโยบายของรัฐแล้ว

ชาวเน็ตเขาก็แสดงความคิดเห็นเยอะ
เขาก็บอกว่าโอ้โหหาผลงานด้วยการจัดฉาก

แต่ละคันรถจ่ายตลาดทั้งนั้น
แต่เด็กแว้นจริงรอดไป
บางคนก็บอกว่าเป็นแบบนี้มานานแล้ว

กย้ายแล้วไงก็เลยต้องสร้างภาพหน่อยไม่รู้จะยังไง
ก็เลยเอาเด็กแว้นปลอมมาเป็นเด็กแว้นซะละกันง่ายดี
คุณผู้ชมหลายความเห็นนะคะบางส่วนก็บอกเหมือนกัน
บอกว่าจตุรทิศกับอโศกดินแดงมีทุกอาทิตย์เลย
แจ้งไปตำรวจก็แค่ขับรถสายตรวจผ่านเฉยเป็นห่วงเด็ก
คลิปนี้ถูกเปิดเผยจะทำให้เด็กเดือดร้อนหรือเปล่า

และที่ในโซเชียลบอกโปรยไว้ว่าค่อนข้างสะเทือนองค์กรย่านปฐุมวัน
นี่หมายถึงสตชเหรอสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเหรอฮะ